ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดี ค่ะสวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณปุ้ยครับ

ประเด็นที่จะต้องจับตามองคือ สิบหกนาฬิกาวันนี้
ที่สี่แยกราชประสงค์จะเป็นยังไง
เพราะว่าก่อนการสลายการชุมนุมที่ทำเนียบเมื่อคืนแกนนำ

เจอกันที่ราชประสงค์
แต่ตำรวจก็ประกาศสวนว่าชุมนุมไม่ได้แล้ว
เพราะมีพรกรฉุกเฉินเข้มข้นออกมา

ตามพรกฉุกเฉินทั้งหมด สรุปสาระสำคัญของพรกฉุกเฉิน
เนี่ยมันมีสองแบบครับคือสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วไปเนี่ย
ใช้มาตราเก้าแต่ถ้าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความ
ร้ายแรง ใช้มาตราสิบเอ็ดและสิบสอง เดี๋ยวจะขึ้นจอให้ดู
ว่าสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเนี่ย เจ้าหน้าที่
ของรัฐสามารถทำอะไรได้บ้างในช่วง ท่านดูตอน
ช่วงท้ายนะ สามารถจับกลุ่มและคุมตัวได้ไม่เกิน
เจ็ดวันสามารถออกคำสั่งเรียกบุคคลมาให้ข้อมูลได้
สามารถออกคำสั่งยึดสินค้าอุปโภคบริโภคหรือเค
มีพันธุ์ได้สามารถออกคำสั่งตรวจค้นหรือทำลายอาคาร
หรือสิ่งปลูกสร้าง สามารถตรวจสอบจดหมายโทรเลขโทรศัพท์สามารถ
ห้ามไม่ให้คนเดินทางออกหน้าราชนาจักรได้
ออกคำสั่งให้ใช้กำลังทหาร

นี่เป็นร่างสาระสำคัญของพรกรฉุกเฉิน

เมื่อเช้าตีห้ากว่าก็มีคำแถลงการ
ออกมาจากผู้ชุมนุม
ตามมาติดติดหกโมงกว่าหกโมงกว่า
สาระสำคัญคือไม่เห็นด้วยกับการประกาศพรกรฉุกเฉิน
เขาอ้างความชอบธรรมในการที่จะชุมนุมต่อ
แล้วเขาก็นัดหมายต่อผู้ชุมนุมว่า

วันนี้คือต้องไปเจอกัน

แกนนำผู้ชุมนุมประกาศชุมนุมต่อ
ตำรวจประกาศใครมาร่วมชุมนุม

ฉะนั้นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นนี้จะเป็นยังไง
มันจะเขมงเกลียวและเปราะบางแค่ไหน
ผมเนี่ยย้ำมาตลอดนะครับว่า

คือการนำไปสู่สภาวะที่เกิดเหตุ
อันไม่พึงประสงค์ตามมา
หลายครั้งแล้วในอดีต
ฉะนั้นจำเป็นที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องตระหนัก และยังคิด เพราะว่าหลายครั้ง ที่มีต่างฝ่ายต่างอ้างความชอบธรรม
ผมชอบความเห็นของนักการเมืองคนหนึ่งที่พูดเมื่อวาน คือสสพนิษฐ์วิกิตเศษของประชาธิปัตย์
คุณพนิษฐ์บอกว่าสิ่งที่สร้างความอ่อนแอให้กับประเทศเราตอนนี้คือความสุดโต่ง ความสุดโต่งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายสุดโต่งของฝ่ายก้าวหน้า
ทั้งสองฝั่งไม่เปิดรับความเห็นต่างด้วยกันทั้งคู่ สถานการณ์จึงเดินทางมาถึงจุดเสี่ยง
จุดเปราะบาง และกำลังจะเขม็งเกลียว ผมย้ำมาตลอดว่า
ผลที่ตามมาคือการกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
มันจะกระทบต่อการเดินหน้าแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าพลเอกประยุทธ์
จะบอกว่าท่านไม่เสียสมาธิ แต่ว่าสภาพที่มันเกิดขึ้น
ก็คือเครื่องยนต์มันจะเดิมไม่เต็มสูตร มันก็เกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้
โดยเฉพาะการกระทบการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ
เอาขนาดว่าภาวะปกติ ไม่มีการชุมนุม
เครื่องยนต์ ก็ยังเดินเต็มสูบไม่ได้ ยังเอาไม่อยู่
แก้ปัญหาติดติดขัดขัด แล้วพอเจอสภาพอย่างนี้
มันจะกระทบต่อความเชื่อมั่นจากภาคธุรกิจ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อันนี้แหละหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้นั่ง
เหลือบดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์หน้าเศรษฐกิจ
หลายฉบับ เขาพาดหัวออกมาในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ
อย่างไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจเนี่ย
บอกว่าชี้อีกสองปีหลายธุรกิจ
จะวิกฤตหนักขึ้น คาดธุรกิจซบไข้อ่า
ธุรกิจสมค่ายโควิด ไปถึงปีหกห้า
แล้วก็ทั้งสองข่าวเนี่ย มาจากคนนี้ให้สัมภาษณ์ครับ
คือคุณ พัชรพจน์ นันทรามาศ
คุณพัชรพจน์เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ศูนย์วิจัยกรุงไทย
ท่านจ่อไปว่าธุรกิจที่จะมีปัญหาหนัก อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว
ธุรกิจโรงแรมเพราะไม่มีนักท่องเที่ยว ร้านอาหาร
ลามไปถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มันจะสมไข้ไปยาวนาน
คนที่เกี่ยวข้องในวงจรของธุรกิจโรงแรม วงจรของร้านอาหาร
วงจรของอสังหาริมทรัพย์ จะทยอยตกงานมากขึ้น
คนจะไม่มีกินมีมากขึ้น แล้วอีกหัวข่าวที่จะเห็นภาพชัดก็คือว่า
วันการเมืองทำร้ายเศรษฐกิจ อันนี้ก็มาจาก ทั้งนักวิชาการ
และก็ด้านภาคธุรกิจ ในภาวะปกติเนี่ย
เขาก็บอกว่ามันแย่อยู่แล้ว นี่มาเจอภาวะอย่างนี้ขึ้นมาอีก
มันก็เป็นกลายเป็นข่าวร้ายที่ทำลายความเชื่อมั่น
ทางเศรษฐกิจทั้งสิ้น ในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวานก็มีข่าวนี้
ชุมนุมการเมือง กดตลาดหุ้นผันผวน
ปิดติดลบ เก้าจุดสี่สี่ จุด นี่เห็นไหมฮะ
นี่คือสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังสมไข้อยู่เวลานี้
แล้วถ้าสถานการณ์การบ้านการเมืองอยู่ในภาวะอย่างนี้
ไปเรื่อยคือรัฐบาลก็อยู่กันไปอย่างนี้
ผู้ชุมนุมถึงแม้จะมีพรกรฉุกเฉิน
ผมก็คิดว่าเขาก็ไม่หยุด แล้วก็จะยืดเยื้อเรื้อรังไปอย่างนี้
ธุรกิจเศรษฐกิจก็ยับเยิน นี่คือบทเรียนว่า
ระหว่างการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายรักษาอำนาจ กับฝ่ายขับไล่ผู้ ผู้มีอำนาจ
ประเทศชาติและประชาชน บอบช้ำทุกครั้ง หลังในช่วงใครที่เกิดอายุ พอสมควรหน่อยนะครับ
จะจำได้ว่า ตอนที่เกิดเหตุ พฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย
พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่พระราชทานแก่คู่ขัดแย้งคือ
พลเอกสุจินดาคราประยูน
และพลตรีจำลองศรีเมือง ซึ่งได้พระราช
ดำรัสเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
มีพลเอกสุจินดา มีพลตรีจำลองศรีเมือง
พระราชดำรัฐเนี่ยช่วงท้ายผมคิดว่าเราได้ยินกันมาแล้วหลายรอบ
และน่าจะยังจำกันได้ที่บอกว่าเวลาคนมีการปฏิบัติรุนแรงมันลืมตัว
ลงท้ายเขาไม่รู้ว่าตีกันเพราะอะไร แล้วก็จะแก้ปัญหาอะไร
เพียงแต่ว่าจะต้องเอาชนะ แล้วก็ใครจะชนะ
ไม่มีทางอันตรายทั้งนั้น มีแต่แพ้ คือต่างคนต่างแพ้
ผู้ที่เผชิญหน้าก็แพ้ และที่แพ้ที่สุดก็คือประเทศชาติประชาชน
จะเป็นประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่ประชาชนเฉพาะในกรุงเทพมหานคร
ถ้าสมมุติว่าเฉพาะในกรุงเทพมหานครเสียหาย ประเทศก็เสียหายไปทั้งหมด
แล้วก็จะมีประโยชน์อะไรที่จะทะนงตัวว่าชนะ
เวลาอยู่บนกองซากประหลักหักพัง
ถ้านึกถึงตอนนี้ กองซากประหลักหักพังที่จะเกิดขึ้น
ก็คือซากปรักหักพังทางเศรษฐกิจที่จะล่มสลายไป
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างอ้างความชอบธรรม
แต่ว่าถ้าตั้งสติได้ แล้วย้อนกลับไปฟัง กระแสพระราชดำรัสที่ว่านี้
ผมว่าเราควรจะคิดกันว่า

เราควรจะดำเนินการกับเรื่องนี้ยังไง

เท่าที่ฟังตอนนี้ก็เริ่มมีคนทยอยไป
ไปล่วงหน้าแล้วที่สี่แยกราชประสงค์
ตำรวจจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนทั้ง
ทั้งที่มีพระราช ราชกำหนดพรกฉุกเฉินอยู่แล้ว
อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามอง
และผมก็เชื่อว่าไทยรัฐเขาก็จะ
รายงานสดเป็นระยะระยะเหมือนเดิมครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ